พาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับอดีตสมาชิกวุฒิสภากรุงเทพมหานครท่านหนึ่งค่ะ
ที่ใช้ชีวิตตามคำสอนของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ก็คือเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียง
ได้นำที่ดินที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา หนึ่งร้อยยี่สิบ ไร่นะคะ
มาปลูกข้าวแล้วก็นำข้าวเหล่านี้เนี่ยไปแจกให้กับประชาชนแล้วก็เปิดเป็นศูนย์เรียนรู้ด้วยค่ะ

นายชัชวาลคงอุดม อดีตสมาชิกวุฒิสภากรุงเทพมหานคร
พร้อมชาวบ้านกว่า สามสิบ คน ร่วมกันลงแขกเกี่ยวข้าว
ในผืนนาเนื้อที่กว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ไร่ ตำบลบางกระสัน อำเภอบางปะอิน
จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งเป็นแปลงนาสาธิตตามโครงการหักดิบพลิกผืนดิน
โดยข้าวที่ได้จากการเก็บเกี่ยวในครั้งนี้จะเตรียมไว้แจกจ่ายให้กับประชาชน
ในวันคล้ายวันเกิดของอดีตสมาชิกวุฒิสภาท่านนี้ เพราะตลอดระยะเวลาหลายสิบปีที่ผ่านมา
หากถึงวันครบรอบวันคล้ายวันเกิดนายชัชวาลจะนำเงินสองล้านบาท
ไปซื้อข้าวสารบรรจุถุง ห้า กิโลกรัม ไม่ต่ำกว่า สี่หมื่น ถุงแจกจ่ายให้ประชาชน
นายชัชวาลกล่าวว่าที่ดินผืนนี้มีชาวบ้านรายหนึ่งขอร้องให้ซื้อไว้
เนื่องจากเจ้าของเดิมนำที่ดินไปจำนองไว้กับธนาคาร และกำลังจะถูกยึด
ด้วยความสงสารจึงตัดสินใจซื้อเอาไว้เพราะต้องการช่วยเหลือ
ซึ่งช่วงแรกได้มอบสิทธิ์ให้เจ้าของที่ดินใช้ประโยชน์ด้วยการทำนาตามเดิม
แต่เมื่อเจ้าของเก่าทำไม่ไหว นายชัชวาลจึงปรึกษาอาจารย์ของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง
พร้อมระดมปราชญ์ชาวนามาช่วยกันทำให้นาผืนนี้เป็นผืนนาเกษตรอินทรีย์ตัวอย่าง
โดยยึดแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ เก้า
พ่อของเรา คิดให้กับคนไทยขนาดนี้ใช่ไหมแล้วก็มันต้องสืบสานต่อ
พยายามมากที่จะต้องต้องเอาแนวคิดของท่านความคำสอนของท่านมา
มาใช้ให้ได้ให้ได้ ถ้าชาวนาเราทั่วประเทศไม่ใช้ปุ๋ยปุ๋ยเคมีนะ
น้ำเนิ้มดีหมดปลาก็กลับมานี่ที่นี่ปลาเยอะเลยนะเนี่ย
ปลาช่อนนะมากันเองนะผมเลยบอกว่าอย่าไปจับมันนะ
มันอุตส่าห์หนีร้อนมาเพิ่งเย็น เพราะว่าตรงตรงอื่นมันสารเคมีเนี่ย
ไหลลงมันก็อยู่ไม่ได้ ตอนปลาแล้วมาอยู่ที่นี่กันเต็มเลย
ที่ดิน หนึ่งร้อยยี่สิบ ไร่ ถูกจัดสรรเป็นผืนนาเกือบ เก้าสิบ ไร่
บ่อน้ำขนาดใหญ่ สามสิบ ไร่ เพื่อกักเก็บน้ำสำหรับเพาะปลูก
ส่วนพื้นที่ที่เหลือเป็นส่วนของบ้านพักและแปลงพืชผักสวนครัว
การหักดิบพลิกผืนดินครั้งนี้ มีนายมนูญเครือโชติ
และปราชญ์ชาวนาที่มากประสบการณ์อีกสองคน ร่วมกันปรับพลิกผืนนาที่ถูกสารเคมีทำร้ายมานานหลายสิบปี
ให้ฟื้นตัวตามรูปแบบเกษตรอินทรีย์ แม้ปีนี้จะเป็นปีแรกของการทดลองปลูกข้าวหอมมะลิช่อราตรี
แต่ผลผลิตที่ได้เป็นที่น่าพอใจเมื่อเทียบกับต้นทุนการทำนาที่ลดลง เหลือไร่ละไม่ถึง ห้าพัน บาท
ถ้าคิดถ้าคนสู้ใจสู้อยากทำผมก็คือผมอยากแนะนำก็คือ
ให้มาหันมาเริ่มทำทฤษฎีใหม่คือมาหมักฟางมาพางโดยฟางนี้ไม่ต้องเผา
ใช้ฟางนี่หมักเพราะฟางนี่คือยูเรียไนโตรเจนอย่างดีแล้ว
ใช้นี่มาทำเรียนรู้ทำน้ำหมักทำอะไรใช้ หาของที่ว่ามันหาง่ายใกล้ตัวก็พอแล้วไม่ต้องไปเอามากมาย
การตัดสินใจนำที่ดินกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ไร่มาทำนาข้าว แทนการขายต่อให้นายทุนไปสร้างโรงงานอุตสาหกรรม
นอกจากจะได้ข้าวสารปลอดสารพิษไปบริจาคแล้ว ยังเป็นการรักษาวิถีชีวิตของชาวนาให้คงอยู่กับคนไทย
แต่ที่สำคัญที่สุดคือการทำให้สถานที่แห่งนี้เป็นศูนย์การเรียนรู้เกษตรทฤษฎีใหม่ให้กับผู้ที่สนใจอีกด้วย
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน